มาเป็นนายก เรื่องนี้ครับคุณสุทินยืนยันว่า
ไม่มีดิวลลับใดทั้งสิ้นแล้วก็ย้ำว่าพรรคเพื่อไทย
อยากทำงานกับพักการเมืองที่ประชาชนยอมรับ
แล้วท่านพูด ถึงพรรค ก้าวไกลด้วยลองฟัง ดูฮะ ใช่ใช่เพราะว่า ขณะนี้เชื่อว่าทุกคนก็กำลังไม่มีหรอกครับไม่มีก็อย่างที่แถลงการไปนั้นชัดเจนพรรคเพื่อไทยคงไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือไปจากที่แถลงการไว้ เพราะว่าเราก็รู้ว่าไปทำแบบนั้นเนี่ย แล้วไปได้นายกที่ประชาชนไม่ยอมรับ สังคมไม่ยอมรับเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ นะเราก็อยากอยู่กับพรรคอยากทำงานร่วมกับพรรคที่ประชาชนยอม
กระแสข่าวดีลลับ ของอีกขั้วหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นการตีความ อืมครับ
มาจากคำให้สัมภาษณ์ของสววัญชัยที่บอกว่าเนี่ย
ในขณะที่พักก้าวไกลเองยังไม่ได้รวมเสียง
แล้วก็ไม่มีการมาเจรจาอะไรกับทางสว
แต่มีอีกขั้วหนึ่งเขาไปรวมกันได้ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ เสียงนะ

เรื่องของสวจะโหวตนายกไหม

สสคนไหนจะโหวตนายกยังไง

ชัดเจนมากเลย ธนกรวัน
พักเพื่อไทย แต่ก็ อาจจะมีโอกาส

ก็พูดอย่างนี้ ธนกรวันบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลให้เป็นไปตามกลไกไม่มีปัญหาก็จัดกันไป จริงเหรอ ค่ะ
แต่ขณะนี้เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นยังมีเวลาอีก สองสาม เดือนที่จะจัดตั้งรัฐบาลกัน
ไม่แน่ว่าพรรคก้าวไกลที่มีเสียง สามร้อยสิบ เสียงที่บอกไว้ตอนนี้เนี่ย
มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลก่อนจัดไปสิจ๊ะนะฮะคุณธนกรบอก
แต่หากในที่สุดแล้วทำไม่ได้โอกาสจะเปลี่ยนมาอยู่กับพักอันดับสอง
คือพรรคเพื่อไทยนะส่วนรวมไทยสร้างชาติขณะ นี้มีสามสิบหก เสียง นะครับ ความเห็นผมส่วน ตัวผมผมว่าท่านท่านพักก็ ก็ ดีนะครับ เพราะ ว่าท่านไม่ได้
พร้อมเป็นฝ่ายค้านเขาว่างั้น ส่วนกระแสสังคมที่กดดันให้พรรคการเมือง ตลอดระยะเวลา
โหวตให้พักที่มีคะแนนเสียงข้างมากเป็นนายกรัฐมนตรี
ขณะนี้ก็ คือนายพิธาลิ้มเจริญรัฐใช่ไหม มีอะไรผมเองก็ยัง อยู่ใน
คุณธน กร บอกว่า เฮ้ย ไม่ยกมือให้พิธาเป็นนายกหรอก ใน เส้นทางแล้วพอสุดท้ายแล้ว ผมคิดว่า
เพราะไม่เห็นด้วยกับนโยบายของพักนะครับ
แล้วก็ติงติงจากคนจากพักเก้าไกลเนี่ย

ก็อย่าไปดูแคลนท่านมากเกินไปนะครับนะ

เพราะบางทีท่านไปดูแคลนเขามากเกินไปแล้ว
แล้วอยู่จะให้เขาไปช่วยโหวตให้
ผมคิดว่ามันก็ต้องดูนะฮะ
ต้องดูนะครับ มีมีกระแสเรียกร้องให้พรรคการเมืองยก

เนี่ยอันนี้มีความเป็นไปได้ไหม

ในเมื่อผมไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของท่าน
มาดูท่าที ของ นะครับรัฐบาลเดิมแล้วพอ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่า
วราวุฒิ ศิลปะ อาชารัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเราก็จะทำงานกัน จนถึง นาที

ในฐานะหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

ส่วนจะยกมือสนับสนุนพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่

นโยบายของความยั่งยืนและเทิดทูลสถาบัน
ถ้านอกจากนี้ไม่เห็นด้วยครับลองฟังครับ
ชาติไทยพัฒนาเราพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางพรรคก้าวไกล
ก็ได้ประกาศชัดเจนนะครับว่า
จะเอาพรรคร่วมฝ่ายค้านปัจจุบันนะครับเป็นรัฐบาล
แล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยก็ตอบรับ

ชาติไทยพัฒนาเราก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ
สอดคล้องกับพี่สาวของคุณวราวุฒิก็คือ
คุณหนูนานะครับพี่หนูนานางกัญจนาศิลปะอาชา

กรณีถึงกับการกดดันพักการเมือง
ให้โหวตนายกรัฐมนตรีที่มาจากเสียงของประชาชนเนี่ย
นะครับคุณหนูนาเนี่ยโพสต์บอกว่า
ประชาธิปไตยที่งดงามคือฟังเสียงส่วนใหญ่
แต่ก็ต้องเคารพเสียงที่เห็นต่าง
คุณกำลังใช้การปั่นกระแสโซเชียล
ที่เป็นเครื่องมือที่คุณถนัดมากดดันเรา
ประชาธิปไตยแบบคุณคือพระเด็จการตัวจริง
เรามีสมองคิดมีจุดยืนของเรา
คุณมาครอบงำเราไม่ได้กัญจนาศิลปะอาชา

ก้าวไกลก็ต้องผ่านไปอย่างน้อยสามด่าน

หลังจากนั้นตามมาคือเรื่องของด่านที่สองคือสว.
แล้วด่านที่สามที่ตามมาก็คือเรื่ององค์กรอิสระศาลต่างๆด้วยนะคะ